เอามาให้คุณผู้ชมดูเล็กน้อยในข่าวเที่ยงของเรา
เอาไปที่แรกก่อนที่คนไปเยอะเลย
ก็คือเกาะคำชโนธนั่นเองวังนาคินดินแดนพญานาคนะครับ
ก็ปรากฏว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวเดินทางไปอุดรธานี
ไปที่นี่แห่งนี้กราบไหว้พ่อปู่และแม่ย่ากันไม่ขาดสายนะครับ
เมื่อวานนี้มีคณะครูพานักเรียนมาทัศนะศึกษา
ดูความแปลกของต้นคำชโนธด้วยนะครับ
งานนี้นักเรียนก็ถือโอกาสดูศึกษาเรื่องของพันไม้พันธุ์พืช

หรือนักเรียนถือโอกาสส่องน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ไปด้วย
แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ากลุ่มร่วมกันวิเคราะห์ตัวเลข
บอกว่าเออเดี๋ยวฉันจะไปฝากพ่อฝากแม่หน่อยนะ
ให้พ่อแม่ดูหน่อยว่าได้เลขอะไรมานะ
การมาทัศนศึกษาครั้งนี้ได้ศึกษาอะไรบ้าง
ขณะที่ที่ลานบวงสวงบรรดานักท่องเที่ยวแห่มาร่วมบวงสวง
ทรัพย์รับโชคกันอย่างไม่ขาดสายเช่นกันนะครับ
งานนี้นาคน้อยเจ้าประจำนะครับ
ก็มารำถวายพ่อปู่และแม่ย่าด้วย
นาคน้อยบอกว่าได้ฝันเห็นพ่อปู่มาให้โชคลาภ
โดยบอกตัวเลขให้ทั้งสองตัวและสามตัว
ก็เชื่อว่าฝันจะเป็นจริง

อ่าค่ะ ปีนู้นลูกฝันดีกว่า อืม ฝันดีค่ะ ฝันว่าได้โชค หกศูนย์ สามสอง เลขสามตัวกะ สอง สองเจ็ด แปดห้า เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะไอ้ตรงชุดหลังนี่ยังไงนะ

ทำไม เอ๊ะ เอางี้เอางี้ เดี๋ยวไปพิมพ์ให้ คอมเมนต์ใน Facebook ค่ะ อะไรนะ อะ
นี่ก็ถือว่านาคน้อยมาบอกโชคนะฮะ
ใช่อีกอันนึงเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่มีการคลอดลูกบนรถ
อันนี้เขาก็ต้องไปส่องทะเบียนเหมือนกันนะคุณสืบสกุล
ทะเบียนนี้ดูก่อนเลยนี่ สามศูนย์เจ็ดเก้าสองเก้า ภูเก็ตค่ะ
แต่เราต้องไปดูด้วยนะว่าคุณแม่คลอดลูกบนรถทัวร์
รับส่งนักท่องเที่ยวเนี่ยคันนี้จอดอยู่ริมถนนศรีพังงาที่กระบี่
คุณแม่เนี่ยคือคุณแม่บวรพักเถื่อนสันเทียอายุ ยี่สิบหก ปี

ดูสิน่ารักน่าชังลูกเอ้ย

แล้วเขานอนรอความช่วยเหลืออยู่เบาะด้านหลัง
แล้วพอเจ้าหน้าที่พยาบาลฉุกเฉินของโรงพยาบาลกระบี่มาถึง
เด็กก็แว่เนี่ยลั่นรถเลย
เจ้าหน้าที่เขารีบตัดสายสดือปฐมพยาบาลเบื้องต้น
เอาตัวส่งโรงพยาบาลกระบี
ทารกคนนี้เพศหญิงนะคะ
น้ำหนัก หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ กรัม
แต่ว่าแม่แล้วก็ลูกปลอดภัยดีนะคะ

นิดนึงนะน้ำหนักน้อยไปนิดนึงแต่แข็งแรงดีนะ
ใช่คนขับรถเล่าให้ฟังบอกว่าผมเนี่ยเพิ่งขับจากส่งลูกทัวร์
สนามบินกระบี่แล้วก็จะกลับบริษัท
ปรากฏว่าพนักงานเขาปวดท้องใกล้คลอด
ผมก็เอายังไงดีทำอะไรไม่ถูกเลย
จอดรถข้างทางขอความช่วยเหลือ

ขับไปโรงพยาบาลไม่ทันตอนเย็นการจราจรคับข้างด้วย
แต่เอาเป็นว่าทั้งแม่ทั้งลูกปลอดภัย
ชื่อน้องอะไรดี น้องรถทัวร์ อ่าน

หลังจากงวดที่ผ่านมามีผู้โชคดีได้เลขเด็ดจากต้นตะเคียน

บรรดานักเสี่ยงโชคก็แห่กันไป
ขอตัวเลขจากต้นตะเคียนนี่แหละครับ

ที่สวนแปดสิบพันศาตลาดร้อยปี
เขตเทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรี
ส่วนใหญ่เดินทางมาในช่วงเวลากลางคืนนะ
จะได้ใช้ไฟฉายส่องหาเลขเด็ด

บางคนถึงกับตะลึงถ่ายติดภาพหญิงสาวจากต้นตะเคียน
เชื่อว่าเป็นแม่ตะเคียนปรากฏกายให้เห็นด้วยคุณ
ด้วยอาจารย์โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับคืออาจารย์สมวงบุญเซ็งเล่าประสบการณ์ก่อนที่จะเห็นต้นตะเคียนต้น
ว่าตัวเขาเองได้พานักเรียนมาซ้อมกีฬาบริเวณตรงนี้ขณะที่กำลังซ้อมอยู่นั้นนักเรียนเกิดปวดปัสสาวะ จึงให้นักเรียนไปขับปัสสาวะที่โคนต้นไม้ แต่นักเรียนไม่ยอมบอกนะครับว่ามีผู้หญิงยืนอยู่ที่ต้นไม้ ค่ะ
อาจารย์เองก็เลยเดินมาดู

ตัวอาจารย์ก็เลยเดินมาดู
ปรากฏอ๋อหรือว่าที่นักเรียนเห็นเนี่ย

เพราะว่าต้นที่เห็นแล้วตอนแรกครูไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร
ครูเลยบอกให้นักเรียนเอาไปฉี่ที่ต้นไม้นั้นก็ได้
แต่ปรากฏต้นนี้เป็นต้นตะเคียน

จากนั้นคนก็เริ่มมานี่แหละครับผูกผ้าแพร่เจ็ดสีคล้องพวงมาลัย

แล้วก็ทูบเทียนมากราบไหว้บูชา
สมความปรารถนาไปตามกันนะครับ